คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ
บนเส้นทางสายบ้านสร้างพนมสารคามที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
รถตู้โดยสารซึ่งมีผู้โดยสารอยู่ภายในรถ

และอยู่มีกระสุนปริศนากระสุนลูกหนึ่ง
เจาะเข้ามาในรถตู้โดยสารคันนี้
และทำให้ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่อยู่ในรถเสียชีวิต
ทีนี้ก็ต้องดูว่ากระสุนปริศนามันถูกยิงมาจากใครอย่างไร
ตำรวจพยายามที่จะตามสืบสวนสอบสวนนะฮะว่ากระสุนปริศนาเป็นของใคร
ท้ายที่สุดนะครับนายสุภาชัยนวมทองอายุ สี่สิบสอง ปีอาชีพช่างรับเหมาก่อสร้าง
ได้เข้ามอบตัวต่อตำรวจสพพนมสารคามแล้ว
โดยเขายอมรับสาภาพนะครับว่าเขาได้ก่อเหตุ
ใช้อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ แต่ไม่ได้ตั้งใจ
จะยิงรถตู้โดยสารจนทำให้มีผู้หญิงคนนี้
ก็คือนางสาวอริสาปราบภัยอายุยี่สิบเจ็ดปี

ซึ่งเป็นผู้โดยสารภายในรถเสียชีวิต
แต่ตอนนั้นเองผู้ก่อเหตุคือนายสุภาชัยนะครับ
จะใช้อาวุธปืนของเขาไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่น
ที่มีเรื่องกับลูกชายของเขา
แต่กระสุนมันอาจจะพลาด
มาทะลุรถตู้โดยสารที่ขับผ่านมาตรงที่เกิดเหตุ

ขาเข้าบริเวณหน้าศูนย์การค้าสิริพนมอำเภอพนมสารคาม
จังหวัดฉะเชิงเซาพอดิบพอดีนะครับ
นายสุภาชัยผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่า
คืนเกิดเหตุตัวเขาเองได้รับโทรศัพท์จากลูกชาย
ว่ากำลังถูกคู่อบริมาดักทำร้าย
บริเวณหน้าโรงเรียนพนมอดุลวิทยาในตลาดพนม
ไม่สามารถขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านได้
นี่ลูกขอความช่วยเหลือจากพ่อ
พ่อนะฮะก็เป็นห่วงลูกชาย
คว้าปืนพกขนาด สิบเอ็ด มม ออกมาด้วย
ขับรถตระเวนตามหาลูกชายเลย
แต่กลับถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณ ห้าถึงหก คนเนี่ย
ขับรถไล่เขาใช้เหล็กไล่ตีเขา
เขาจึงใช้ปืนที่พกมาด้วยยิงออกไปจำนวนห้านัด
แต่ไอ้ห้านัดคุณมันไม่ถูกกลุ่มวัยรุ่น
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็พากันแตกตื่นหลบหนีไป
ตัวเขาเองนะฮะก็แยกย้ายกลับบ้านไป
ช่วยเหลือลูกชายมาได้แล้วนะแยกย้ายกลับบ้าน

ว่ามีผู้เสียชีวิตภายในรถตู้โดยสาร
ขับผ่านมาในระหว่างที่เขายิงปืนพอดี
เขาก็เลยมอบตัวเพื่อจะรับโทษที่ก่อขึ้น
หลังสอบสวนผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหานะครับ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีและใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ที่เป็นของผู้อื่นซึ่งได้รับใบอนุญาตให้มี
และใช้ตามกฎหมายไว้ในครอบครอง

และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็ล่าสุดญาติของผู้ต้องหา
ก็เตรียมที่จะยื่นหลักทรัพย์ ห้าแสนบาท

ก็คาดว่าตำรวจอาจจะอนุญาตให้ประกัน
เพราะว่าผู้ต้องหาเข้ามอบตัวเอง
แล้วผู้ต้องหาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมจะหลบหนีด้วยนะคะ
ใช่ครับโดยผู้ตายก็คือคุณอริสลาปราภัย

ตอนที่เธอนั่งรถตู้โดยสารคันนี้
จากจังหวัดบุรีรำจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แล้วก็ระหว่างทางมาเจอตรงจุดเกิดเหตุพอดีนะครับ
จู่ก็ได้ยินเสียงผู้คนในรถนะเขาบอกว่า
อยู่ได้ยินเสียงผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้ร้องด้วยความเจ็บปวด
สามีที่นั่งคู่กันมากับผู้หญิงคนนี้
ก้มดูตรวจสภาพร่างกายของผู้หญิง
พบว่ามีกระสุนปืนเจาะทะลุด้านข้างรถตู้

กระสุนถูกชายโครงของภรรยาเลือดทะลัก
รีบแจ้งคนขับรถพาส่งโรงพยาบาลพนมสารคาม
และเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ